เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่รถของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสังขระบุรี
พลิกคว่ำนะคะกลางป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนเพราะว่ากำลังจะไปช่วยรักษาชาวบ้านในพื้นที่ชายขอบ
เพราะดีนะคะเจ้าหน้าที่ทั้งหกคนไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ

คลิปนี้ล่ะค่ะเป็นคลิปที่นายสมชายทองผาภูมิพรทวีโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะคะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสังขระบุรี
ถึงตัวจะตายก็ช่างมันต้องให้ชาวบ้านมีสุขค่ะ
ภาพพลนามัยที่ดีหมอชายขอบไม่ใช่เพียงแต่ฉีดยา
ต้องเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกเพื่อเข้าถึงการรักษาชาวบ้าน
ให้มีสุขภาพดีกลางป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนมรดกโลก
หลังจากที่ฟ้ากระหน่ำฝนตกติดต่อกันไม่หยุดห้าวัน
เจ้าหน้าที่เกือบไม่รอดเหตุรถพลิกคว่ำกลางป่าค่ะ
หวัดสามร้อยกว่ากิโลเรื่องนี้แชร์ออกไปเยอะคนไปให้กำลังใจกันเยอะค่ะ หมอช้างที่ไปในคณะนี้
ครับดรสุภกรสุขประสิทธิ์นะครับเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีนะครับบอกว่าไปกัน
นะฮะรถเนี่ยสี่คันนะครับกระบะโฟวิวเนี่ยนะฮะนี่คุณหมอจ้างนะครับ ไปหมู่บ้านที่ไร่ป่าที่ไร่ป้า
แล้วก็หมู่บ้านสารวะในตำบลไล่โว่ ที่สังขระบุรีไปรัก

ขอบห่างไกลขากลับเนี่ยสามคันเนี่ยผ่านไปได้แล้วเหลืออีกคัน

หรือเปล่าแล้วก็เป็นภาพเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ก็วันนี้รถไปสามคันนะล้อใหม่แล้วคันนี้ก็จะไปอีกสองคันเขาไปกู้ไปกู้รถแล้วเมื่อวานก็จับพลิกไว้ตั้งไว้แล้วเอาช่างเขาไปทำเครื่อง แล้วก็ เดี๋ยวก็คงถ้าสตาร์ทติดถ้าไม่มีปัญหาก็จะขับออกมาแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่ไม่ได้ก็คงต้องลากลากเข้ามา

กว่าจะเกษียณแล้วแต่ยังออกพื้นที่ลงพื้นที่ไม่หยุดเลย เดี๋ยวต้องไปเก็บกู้รถยัง ใช่ค่ะ